ได้อยู่พูดถึงวงการนางแบบนะ
พูดถึงนางร้ายคนหนึ่งที่ก็หุ่นดี
หุ่นเสียไม่แพ้บรรดานางเอกนางแบบกันเลยทีเดียวนะ
สำหรับพี่เอ๋พรทิพย์คุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญแต้มบุญนางสูงมาก

มากทะลุแบบว่าแบ็คดอปไปเลยอะ
ใช่คือนักข่าวเจอพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า

จริงทีมข่าวก็ไม่พลาดเนาะเจอตัวพี่เอ๋ทั้งที
ก็ถามถึงเคล็ดลับความเป๊ะความปัง
จนลืมอายุอนามกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ

แล้วก็คุมอาหารด้วยคือเลือกทานแต่ของที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ว่างั้นเถอะ

หุ่นดีมากคุณผู้ชมอกเป็นอกเอวเป็นเอว
เวลาไปเที่ยวมีโอกาสมันก็ต้องใส่บิกินี่ถูกไหมล่ะ

แล้วก็ที่ตัดต่อรูปพี่เอ๋ลงไอจีเนี่ย

เอ๋บอกว่าเออแฟนคลับก็สนุกสนานกันไป

คือจริงคือเขาไม่เคยห่วงเอ๋เลยนะ
ตามตลอดไปไหนทำอะไรกับใครที่ไหนคือตามตลอด

ก็คงจะแบบว่าทางหาอะไรที่แบบว่าเหมือนคลายเครียด
ถ้าไปทะเลคือที่บ้านเนี่ยชอบทะเลแหละ
เลยมีรูปแบบออกมาเยอะ
อะไรอะไปทะเลผิวก็คือไม่แบบไม่เปลี่ยน
ผมสีทองคิดว่าแจ๊กกะลีน

ช่างกล้าเชอรี่ช่างกล้า

นอกจากนี้ค่ะพี่เอ๋เนี่ยยังฝากกระซิบมาด้วยนะว่า
ใครที่รอติดตามหน้าจอพี่เอ๋เนี่ย
เตรียมเลยค่ะอีกไม่นานเกินรอจะกลับมา
หลังจากที่ห่างหายงานแสดงไปนานถึงสิบปี
แต่ว่าบทบาทเนี่ยจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นกันจ้ะ มีติดต่อเข้ามาหลายหลายค่ายเลยค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ละ ก็หายไปสิบปีแล้วค่ะ อดูค่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าร เตรียมติดตามเลย รอเลยเมื่อก่อนเล่นร้ายคือร้ายแบบเดินตลาดไม่ได้นะ ถูกใจนะ